ถ้า ท่านยังจำได้เชื่อว่ายังจำได้นั่นแหละนะฮะ
เพราะว่าคดีนี้คงจะต้องตามกันอีกนานนะครับ
ก็คือคดีของนายธนิษฐ์คันหสุนทรหรือว่าเต้
ซึ่งถูกแทงเสียชีวิตช่วงสงครานนะฮะ

แล้วเป็นข่าวดังอีกครั้งหนึ่งก็คือ
เมื่อวันที่สารอาญารัชดาพิพากษา
เป็นคำพิพากษาสารชั้นต้นก็คือยกฟ้องผู้ต้องหา
หรือว่าจำเลยที่เป็นมือแทงแล้ววันนั้น
พ่อของนายธนิตก็คือนายสุประชัยคันหสุนทร
วัยห้าสิบสองปีพอฟังเสร็จปุ๊บก็กระโดดอาคาร
สารอาญารัชดาลงมาเสียชีวิตเลย ค่ะ
คือเขาก็มองในมุมว่า
มันไม่มีความเป็นธรรมเรื่องสำนวนคดี

หมายถึงการทำคดีของสอนอดินแดงตั้งแต่ต้นทางนะครับ
ทีนี้นายธนิษฐ์ลูกชายของนายสุภาชัย
ที่ถูกแทงเสียชีวิตในคืนวันนั้นเนี่ย
กันว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของสถาบัน

เขาเป็นนักศึกษาอุเทรนถวาย

เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีหลายคดีนะ
ที่เด็กอุเทรนถวายโดนยิงโดนแทงบาดเจ็บล้มตาย
ช่วงตั้งสวดศพของนายธนิษฐ์เนี่ย
มีนักศึกษาอุเทรนธวายเนี่ยไปถูกยิงตายที่หน้างานศพคนหนึ่งด้วย

นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีรัชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทรนถวาย

ก็เลยรวมตัวกันเดินทางไปยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมในการดำเนินคดีต่าง
ที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษาอุเทรนธวายนะฮะ

เขาก็กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสถาบันนะฮะ
แล้วก็รวมตัวกันเดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ก็ไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมถึงพบตรนะฮะ
เพื่อให้เร่งรัดคดีต่างที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษาอุเทรนถวาย
เขาบอกว่ามีอยู่เจ็ดคดีนะ ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ ปีสองห้า
เอาแค่ปีสองห้าห้าเจ็ดนะนับไปแค่ตอนนั้นเจ็ดคดี

ไม่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้เลย
เอาอย่างเช่นคดี เมื่อสามทุ่มยี่สิบเจ็ดสิงหาคมสองห้า
ไปยืนรอรถโดยสารประจำทางอยู่
หลบฝนหน้าป้ายรถประจำทางโอสดสารา
ตรงข้ามห้างมาบุญครอง

แล้วก็ทำให้น้องมะเฟืองกับนักศึกษาอีกสองคนบาดเจ็บ

เสียชีวิต เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นแจ้งความไปแล้ว ค่ะ
ไม่มีความคืบหน้านะครับ
คดีของนายธนิษฐ์หรือว่านายเต้
ก็ไม่คืบหน้าคดีของเพื่อนเขาที่ไป
งานศพของนายธนิษฐ์แล้วก็ถูกยิงเสียชีวิต
ก็ไม่คืบหน้าก็เลยต้องมายื่นเรื่อง
เพื่อร้องขอความเป็นธรรมนะครับ
เดี๋ยวลองฟังเขาหน่อยนะครับสิ่งที่เขาได้พูดออกมา
ตั้งแต่ผมมาเริ่มเรียนที่เนี่ยครับผมเคยได้ยินมาว่าแบบสอนอ ตรงพื้นที่ผมเนี่ยครับ
ฟังมาจนตอนนี้เวลามันผ่านมา สี่ห้า ปีแล้วครับ ผมก็เลยเชื่อแล้วครับว่า มันน่าจะ
เป็นจริงอย่างที่ผมเคยได้ยินมาครับเพราะว่ามันไม่มีคดีไหนคืบหน้าจริงครับที่เกิดในเหตุที่เกิดเหตุในท้อง

ซึ่งจริงผมว่าถ้าตำรวจทำมันน่าจะง่ายกว่านี้ครับ

ที่เขากระโดดตึกลงมาเสียชีวิตครับ

มันคงแบบกระบวนการยุติธรรมมันคงถึงที่สุดแล้วครับ
คือทำให้คนคิดฆ่าตัวตายได้ครับผม

ก็คือแค่ตำรวจจับตัวคนร้ายมาครับ
เราก็จะรู้แล้วว่าใช่หรือไม่ใช่แค่นั้นนะครับ
ไม่งั้นเราก็จะคิดกันไปเองไงครับทั้งสองสถาบันนะครับ

นักศึกษาอุเทรนธวายเขาก็มองว่า
ไอ้คดีดังทั้งหลายเนี่ยนะคุณเขียนมาสอน
บางคดีภาพจากกล้องวงจรปิดอะไรก็ไม่มี

ริมถนนป้ายรถเมย์

ใช่ เจ็ดแปด คดีตั้งแต่ปี สองพันห้า
มีเด็กอุเทรนถวายเสียชีวิตไปสามศพ
ใช่เนี่ยก็ไม่มีความคืบหน้า อ่านะฮะ

พ่อของนายชาญศักดิ์ จันทรสุนะฮะ

ในงานศพของนายธนิษฐที่วัดกุณฑี

บอกว่าอยากมาขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายเหมือนกัน
เพราะว่าคดีนี้ผ่านมาสองปีแล้ว
ยังไม่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้

บอกว่าอยู่ระหว่างพักคดี
ซึ่งหัวอกคนเป็นพ่อที่สูญเสียลูกชายเนี่ย

เราได้ไปร้องขอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไหมครับ
ไม่ได้ครับเพียงแต่ว่าในสำนวนท่านทำมาก็รับรู้แค่นั้นเองครับ
ตอนนั้นเรารับรู้มากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับคดีที่ลูกเราถูกยิงหน้าวัดคุณอาทิตย์
สำนวนในนั้นผมไม่ได้ดูเลยครับไม่ได้รับรู้อะไรเลย
เพียงแต่ว่าลูกโดนยิงแล้วก็เจ้าหน้าที่ทำจำนวนเก็บไว้ให้
เราเคยทวงถามไหมคะว่าความคืบหน้ามันเป็นยังไงจับคนร้ายได้หรือเปล่าอะไรยังไงแบบไหนอะค่ะ
ไม่เคยเลยครับเพิ่งไปเมื่อครั้งล่าสุด เมื่อสองวันนี้ครับ

บอกว่าสำนวนก็พักการสืบสวนแต่ว่าคดีความก็ยังอยู่เขาก็สืบสวนสอบสวนอยู่
ตรงนี้ตรงที่ว่าคดีมันนานนะครับ ก็มันก็เงียบไปอะนะ
มันก็ไม่มีอะไรเพิ่งจะมามีตอนมีสื่อตอนที่ว่าพ่อของน้องเต้ที่ว่าโดดตึก
ข่าวของผมก็ถึงได้ขึ้นมาใหม่ ก็ฝากความหวังไว้กับเจ้าหน้าที่นะครับ ตอนนี้นะครับ ได้แค่นั้นเองครับ
ก็เลยฝากความหวังกับท่านแหละ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่ท่านแล้วแหละ อ่าเนี่ยฮะเขาก็เลยบอกว่าตั้งแต่ปีสองห้าห้าเจ็ด เจ็ดคดี มีคนเสียชีวิตไปสามคนไม่นับบาดเจ็บนะครับค่ะอืม
ท้องที่ก็คือสนปทุมวันเป็นส่วนใหญ่ที่เขาบอกว่าเหมือนกับคดีไม่ค่อยคืบ
ไม่รวมสอนอห้วยขวางกรณีที่นักศึกษาอุเทรนถวายถูกยิงเสียชีวิตในงานศพของในเต้

พันธุ์ตำรวจเอก ธนวัฒน์นะครับ ก็มารับหนังสือจากนักศึกษาอุเทรนถวายนะครับ
ที่มายื่นเรื่องในวันนี้นะครับบอกว่าเรื่องต่างเนี่ยมีขั้นตอนการดำเนินการอยู่แล้ว
หลังจากนี้ จะมอบหมายให้พื้นที่เกิดเหตุ ส่งรายละเอียดกลับมายังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วจะมอบต่อไปยังกองบัญชาการตำรวจนครบานเพื่อไปตรวจสอบความคืบหน้าของคดีต่าง
ยืนยันว่าจะดูแลเรื่องนี้ให้อย่างใกล้ชิดไม่ได้เมินเฉยนะครับ
ประเด็นที่ผู้ปกครองของผู้เสียชีวิตเป็นห่วงก็คือประเด็นความคืบหน้าเรื่องคดี
แล้วทางสอนอในพื้นที่ไม่ค่อยเปิดเผยข้อมูลให้ผู้ปกครองทราบเดี๋ยวก็จะเร่งดำเนินการให้โดยเร็วที่สุด
ส่วนประเด็นปัญหาที่นักศึกษาอุเทรนถวายบอกว่าสอนอในพื้นที่ที่ดูแลรับผิดชอบที่สถาบันอยู่นั้นชอบละเลยคดีของสถาบัน
ยืนยันว่าทุกสอนอทำคดีอย่างเต็มที่ทั้งป้องกันและปราบรามเป็นนโยบายของรัฐบาลและก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่แล้ว
เดี๋ยวจะกำชับให้เพิ่มความเข้มข้นความเข้มงวดเพิ่มมากขึ้น
ที่จะ ไม่ให้มีการทะเลาะวิวาสหรือการตีกัน

แต่เพียงแต่ว่าบางทีบางจุดนั้น

แต่ถ้าตำรวจเราเข้าไปถึงที่เกิดเหตุช้า
มันก็อาจจะเกิดความสูญเสียขึ้นตรงนี้นะครับ

เขาไม่ได้รับ แจ้งถึงความคืบหน้าของคดีอะไรอย่างนี้ฮะว่าว่า
ว่าคดีทำไปถึงไหนแล้วอะไรยังไงแล้ว

ก็เลยร้อนใจว่าคดีนี้จะสูญหายไปหรือเปล่า
อะไรหรือเปล่าจะไม่รับความเป็นธรรมหรือเปล่านะครับ
เรื่องนี้ซึ่งซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะนำรายละเอียดเสนอไป

ก็คงจะต้องบอกตรงนี้ว่าขอให้สบายใจนะครับ

เป็นเรื่องของการตามความคืบหน้าคดีนะ
คือเรื่องป้องกันเนี่ยผมว่าทุกคนก็พอเข้าใจอยู่

เป็นคนยิงเป็นคนแทงลูกเขาตาย

เพียงแต่ว่าท่านทำคดีให้เขา

ว่ามันมีอะไรยังไง

เข้าใจว่าบางคดีมันนานมันใช้เวลา
แต่คุณก็ต้องให้ข้อมูลกับผู้เสียหายเขาด้วย